วันนี้อาจารย์ก็มาตามต่อกรณีที่เมื่อวานนี้
ทางบกปทศได้ลงพื้นที่ไปที่อำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
ไปตรวจสอบรังวัดที่ดินของคุณทวีไกรคุบ
พ่อของสสเอ๋ปรินาซึ่งสสเอก็กำลังมีเรื่องมีราว

เรื่องระยงแบบโยงใยไปหมดเลย
แล้วเห็นบอกว่าพอไปตรวจสอบนี่ไปเจอจราเข้เพียบ

แต่ไปเจอซากกระดูกสัตว์อะไรต่างเอกสารถูกทิ้งไว้
แต่ที่สำคัญคุณวีระสมความคิดเดินทางไปด้วยนะครับ
คุณผู้ชมติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพเลยนะครับ

สวัสดี สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ขณะที่ลูกสาวปารีนาไกรคุบ ตกเป็นข่าว
เปิดศึกวิวาทะกับบุ๋มปนัดดาผ่านโลกออนไลน์
คนก็ตามดูกันเยอะคู่นี้
ผู้เป็นพ่อก็มีข่าวแทรกขึ้นมาทวีไกรคุป
ข่าวของผู้เป็นพ่อนั่นเนี่ย แทรกขึ้นมาเพราะเมื่อวานนี้
ตำรวจปทศตำรวจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทรัพยากร
สิ่งแวดล้อมในป่าไม้เนี่ยเขาบุกไปที่ราชบุรี
ไปดูพื้นที่ที่ดินของคุณทวีไกรคุป ที่ตกเป็น คดีอยู่นั่นแหละ
ไปรังวัดกันอีกทีนึงไปดูที่เกิดเหตุกันอีกทีนึง
คราวนี้ตำรวจเขาเชิญคุณวีระสมความคิดไปด้วย
เพราะคุณวีระ เป็นผู้หนึ่งที่ไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณทวี
เอาไปชี้จุดด้วย คุณวีระนี่เคยไปสองรอบสามรอบแล้ว
คราวนี้ก็ไปอีก ไปเห็นอะไรต่ออะไรมาเยอะเลยครับ
ฉะนั้นวันนี้ขอคุยกับคุณวีระสมความคิดหน่อย
เลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันอยู่ในสายกับผมแล้วครับ

ไปเห็นอะไรพิรุษพิรุษมามั่งเมื่อวานนี้
ประเด็นแรกเลยนะครับเนี่ยผมไปเป็นครั้งที่สามอย่างเป็นทางการนะ
ที่ตำรวจกับป่าไม้จะต้องให้ผมไปพานำชี้พื้นที่ทั้งหมด
เนี่ยนะครับ ครับ วันนี้นะที่จริงมันจะต้องยุตินะเมื่อวานนี้นะครับมันต้องยุติได้แล้วในส่วนของสปกนะครับ
เพราะว่าทางป่าไม้เนี่ยเขารอเพียงว่าสอบประกอบเนี่ยนะครับต้องไปสอบร่วมกับเขาไปรังวัดให้ชัดเจน
แล้วก็ลงนามร่วมกัน ใน ในเอกสารนะครับว่าพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยนะครับที่ป่าไม้มอบให้สอบประกอบแล้ว
สปกรยังไม่ได้เอาไปทำอะไรเนี่ยนะ แล้วรวมหมดเนี่ยนะครับที่จะต้องถูกดำเนินคดีแล้วจะต้องออกต้องคำนวณค่าเสียหาย
ว่าที่เขาคุณทวีบุกลุกเข้าไปเนี่ยมันก่อให้เกิดความเสียหายอะไรบ้าง
นี่นะครับเพราะมันจะต้องสรุปสำนวนเนี่ยปรากฏเมื่อวานเนี่ยนะครับสปกก็เบี้ยวอีกตามเคย
ก็คือส่งเจ้าหน้าที่ไปเจ้าหน้าที่คนนั้นก็ไปแค่ยืนยันว่า
ที่ดินทั้งหมดเนี่ยนะครับที่สปกรได้รับมอบมาจากกรมป่าไม้เนี่ยสปกรยังไม่ได้ดำเนินการอะไร
ยังไม่ได้ไปจัดสรรยังไม่ได้ไปออกเอกสารสิทธิ์ให้กับประชาชนคนไหนเลย
แต่ถ้าจะให้เขามารังวัดอะไรเนี่ยวันนี้เมื่อวานนี้เขาไม่รังวัดด้วยนะแล้วก็กลับเลย
ตกลงเมื่อวานนี้ไปมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาเนี่ยวัตถุประสงค์จริงๆคือว่าเหลืออยู่สปกนี่แหละครับ
แต่ในที่สุดแล้วไปก็ไม่ได้อะไรอีกครับเมื่อวานเนี่ยครับ
คือสปกรเพียงแค่ยืนยันว่าเขายังไม่ได้เอาไปจัดสรรว่าอย่างนั้นเถอะ
ก็เท่ากับว่าใคร ใครที่ไปถือครองเท่ากับบุกรุก อยู่แล้วถูกไหมฮะ ครับ
แล้วก็พื้นที่มีเท่าไหร่เนี่ยจะต้องลงนาม ตรวจสอบร่วมกันกับป่าไม้เนี่ย
เขาไม่ทำตรงนี้เมื่อวานนี้นะเขายังไม่ยอมลงนามตรงนี้
ยังไม่ยอมเป็นร่วมตรงนี้ซึ่งป่าไม้เขาก็เวอไปเลยเมื่อวานเนี้ยนะ
ของเขานี่เสร็จตั้งนานแล้วอะนะป่าไม้นี่อย่าลืมนะครับ
พี่สุภาพป่าไม้นี่เขาดำเนินการแจ้งความเอาผิดกับคุณทวีเนี่ยตั้งแต่วันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้า
สาม ตั้งแต่ต้นปีนะครับจนบัดนี้เวลาผ่านมาเนี่ยฮะสี่ห้าเดือนแล้วนะครับ
อย่าลืมนะนอกจากผมแจ้งความตั้งแต่วันที่๑ธันวาหกสอง
ป่าไม้ก็มาแจ้งความเอาผิดนะครับกับคุณทวีเนี่ยวันที่แปดกุมภาพันธ์หกสามนะครับ ครับ
แต่ว่าโจทย์ลายสำคัญเนี่ยน่าจะเป็นสปกรตามหลัก
ตามเคย ทั้งที่คุณปารีณาที่มันยืดเยื้อยาวนานก็สปกนั่นแหละครับนะ ถูกไหมครับ
ถ้าถ้าจะบอก ก็เหมือนกันอีก คือคล้ายๆสปกเนี่ยดูเหมือนว่าปล่อยเกียร์ว่างอะเรื่องนี้
คล้ายคล้ายอย่างนั้นไหม ใช่ครับนะฮะอ่าแล้วก็ข้อสังเกตนอกจากนี้นะครับอ่า
ในเรื่องของสิ่งของที่ใช้ในการกระทำความผิดอย่างเช่นนะครับ
บ้านหลังใหญ่นะตั้งสองสามหลังนะครับโรงเลี้ยงวัวใหญ่มากเลยนะครับ
โอ้โหใหญ่มากเลยแต่ละโรงนี่มันจะบรรจุวัวได้เนี่ยนะครับ
ผมว่าไม่ต่ำกว่าห้าร้อยตัวสามโลมันก็ไม่ต่ำกว่าพันกว่าตัว
แต่เมื่อวานเนี่ยนะครับที่ใครเห็นเนี่ยนะป่าไม้กับตำรวจเนี่ย
เขาก็ไม่ได้นับรายละเอียดนะแต่เขาคำนวณคร่าวๆว่าเห็นวัวในประมาณสามร้อยตัวนะ ครับ
แต่ก็ไม่ได้อายัดไม่ได้ตรวจยึดนี่นี่นี่คือสิ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตนะ
แล้วก็โรงเลื่อยเถื่อนอะไรต่างเหล่านี้นะ
บ้านพักคนงานที่มีร่องรอยของคนงานซึ่งวิ่งหนีออกไปยก
เพราะพัดลมยังเปิดอยู่นะครับหม้อข้าวหม้อแกงยังอยู่นะครับ
พวกนี้เข้ามากระทำความผิดหมดนะเพราะว่าป่าไม้นี่แจ้งความตั้งแต่แปดกุมภาพันธ์นะฮะ
อย่างที่ผมบอกกับพี่สุภาพ ป่าไม้แจ้งความแล้วเขาอายัดพื้นที่แล้วเนี่ยนะครับ
ถ้าใครเข้ามาเนี่ยก็ปล่อยให้พวกนี้เข้ามาอยู่ได้ไง
คุณทวีแกก็ยังอยู่ อย่างเนี้ยครับนะทั้งป่าไม้นี่ผมต้องบอกเลยนะฮะ
ป่าไม้ก็ละเว้น ตำรวจปทศก็ละเว้นเมื่อวานนี้มันความผิดซึ่งหน้าเนี่ย
ไม่มีการตรวจยึดอะไรเลยครับปล่อยไปอีกอย่างนี้
เนี่ยความเห็นของผมเลยนะว่าไม่ถูกต้อง นะครับ มันเป็นหน้าที่ครับที่จริงถ้า
ป่าไม้กับตำรวจครับต้องร่วมกันจัดการยึดแล้วก็จัดการสืบหาว่าใครเข้ามา
เพราะพื้นที่มันเป็นพื้นที่อยู่ในการดูแลของกรมป่าไม้
มันเป็นพื้นที่ป่าสงวนเป็นพื้นที่ป่าไม้ถาวร
และสอบประกอบในเมื่อยังไม่ได้ดำเนินการใด
ดังนั้นพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยก็ยังอยู่ในอำนาจของป่าไม้
ครับชัดเจนตรงนี้ป่าไม้ต้องดำเนินการ
ใครบุกลุกต้องจัดการนะฮะทั้งสืบสวนหาตัว
คนบุกลุกแล้วก็ข้าวของต่างยึดหมดครับ
มีรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยใหม่เนี่ยนะฮะสามสี่คัน
รถพลิกอัพสองสามคันนะครับรถแทรคเตอร์ใหญ่ใหญ่เนี่ยนะ
เท่าที่ผมเห็นเนี่ยสามคันพวกนี้ไม่ยึดอะไรเลย
เมื่อวานเนี่ยเนี่ยผมอยากจะตั้งข้อสังเกตครับ จระเข้อีกพันตัว ที่พี่สุภาพ
จระเข้มันมีชีวิตอยู่ได้ยังไงครับตั้งหลายเดือนเนี่ยแสดงมันต้องมีคนเอาอาหารเข้าไปให้จระเข้กิน เห็นไหม แล้ว ใครเอาอาหารเข้าไปเลี้ยงจระเข้อยู่ทุกวันใคร อืม ครับครับ
คุณคุณ วีระ ดูอาการแล้วเนี่ยช่วย ช่วยให้ลำดับหน่อยว่า ทั้งหมดที่เจ้าหน้าที่ ที่กินเงินเดือนภาษีประชาชนอยู่เนี่ยไม่ว่า ทำไมไม่ จัดการ

จะเป็นกรมป่าไม้ไม่ว่าจะเป็นตำรวจปตสอยู่ในขั้นไหนหนึ่งใส่เกียร์ว่างสองโอบอุ้มช่วยเหลือสามละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เนี่ย

ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยนะ
พี่สุภาพดูนะครับนะที่จริงเนี่ยผมเนี่ยพาไปตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยมันน่าจะจบบทบาทของผมแล้ว
แต่ทั้งครั้งที่สองครั้งที่สามนี่ก็ยังจะให้ผมไปด้วยเนี่ย

กดดันตำรวจเขาจะ
เขาเลยจำเป็นจะต้องเข้าไปตรวจให้มันเสร็จ

ฐานะที่ผมเป็นคนกล่าวโทษเนี่ยมันก็จบผมแล้วนะ
ต่อไปพวกคุณก็เข้าเองได้แล้วพวกคุณก็ตรวจยึดอะไรต่าง

ที่ไม่มีเส้นไม่มีสายไม่มีการช่วยเหลือไม่มีการโอบอุ้มกันเนี่ย
แนวทางปฏิบัติมันควรจะเป็นยังไง
เอาอย่างนี้ทั่วทั่วไปเลยนะครับเวลาเอาเวลาที่เขาเข้าไปตรวจ
มีการ โค้นล้มถากถางนะกลสร้างทางนะพื้นที่ป่าปลูกต้นไม้เล็ก
ไม่มีใครปลูกบ้านไม่รู้ว่าใครบุกลุกเนี่ยนะครับ
กล่าวหาถูกตัวบ้างกล่าวหาผิดบ้างเนี่ย
เขายังดำเนินคดีได้ไอ้นี่นี่มันตัวมันเห็นเห็นอยู่อะ
แล้วบ้านที่ปลูกสร้างอย่างที่ผมบอกเนี่ยนะคำนวณอายุไปดูกันดูสิครับ
มันก็ต้องมีการอยู่อาศัยมาไม่ต่ำกว่าสามสิบปีอย่างเงี้ยพี่สุภาพมันชัดเจนยิ่งกว่า ไปอีกเนี่ย ใช่ใช่
แล้วคุณทวีแกก็ไม่เคยปฏิเสธมันจะต้องไปสืบอะไรกันอีก

ที่จริงโดยโดยกฎหมายของกรมป่าไม้เนี่ยไม่ต้องไปพึ่งสปกรไม่ต้องไปพึ่งตำรวจ
กรมป่าไม้เนี่ยแจ้งความจับได้แล้วนะ
ครับเขาก็แจ้งความไปแล้วไงครับ
แต่ก็นั่นนะฮะนะมันก็มาเกี่ยงกันแล้วว่าต้องพื้นที่ต้องชัดเจน
โอเคก็ว่ากันไปนะแต่สอบประกอบทำไมไม่ให้ความร่วมมือ
มันก็เป็นช่องมันเป็นช่องกฎหมายก็อ้างอย่างนี้มันก็ดึงเรื่องกันไป
ทั้งที่กรณีคุณทวีตอนนี้แกก็ไม่ใช่นักการเมืองแล้วเนี่ยนะ
ชัดเจนแล้วเนี่ยทำไมไม่ออกหมายเรียกแกสักทีนึงอะ
ไม่มาก็ออกหมายจับสิครับทำไมทีตาศรีตาสาจับเลยอะ
หมายเรียกไม่ต้องมีด้วยก็ถือว่าการคดีที่มีการบุกลุกทรัพยากรธรรมชาติ
ถือเป็นคดีร้ายแรงทำลายทรัพยากรของชาตินี่จับเลย
คุณคุณวีระคิดว่า หลังจากที่ไปกันมาเมื่อวานเนี่ย
จากนี้ไปทางเดินจะเป็นยังไงต่อคดีนี้
จริงผมก็พยายามป้อนข้อมูลป้อนอะไรให้เยอะแล้วนะ นะครับ
แล้วข้อมูลล่าสุดเนี่ยที่เราทราบมาเนี่ยก็คือ
ไอ้ถังบาดานแชมเปญใหญ่ๆเนี่ยนะครับ
กับร่องรอยของต้นยูคาลิปตัสขนาดใหญ่เนี่ยนะ
เท่าที่ทราบเนี่ยนะครับ ยืนยันชัดเจนแล้วว่ามันเป็นสมัยที่คุณทวีเนี่ยนะครับ
เธอเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์ในสมัยรัฐบาล
จริงต้นยูคาเนี่ยก็ขอเอามาปลูกในพื้นที่ป่าได้ไง
เพราะตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ป่าเห็นไหมเขาอ้างอย่างนั้น
แต่อย่าลืมนะคุณปลูกได้แต่คุณตัดไม่ได้
นะแล้วมันถูกตัดขายไปหมดแล้วเนี่ยนี่รักทรัพย์นะ
อันนี้ก็ยังไม่ได้ดำเนินคดีนะครับเนี่ยผมบอกให้เลย
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกระทงใหญ่เลย
เอาล่ะคุณวีระเรามีหน้าที่ทำได้อย่างเดียวคือตามต่อ
แต่เท่าที่ผมฟังจากคุณวีระ และผมเชื่อว่าคนที่ติดตามรายการนี้อยู่เนี่ย
เขาพูดเหมือนกันว่านี่มันชัดซะยิ่งกว่าชัด
ขึ้นอยู่กับว่าจะเอายังไงกันต่อ จะเอายังไงกันต่อ

ครับครับยินดีครับขอบคุณครับพี่สุภาพ
ครับขอบคุณครับคุณวีระสมความคิดนะครับ
ผู้ที่ไปแจ้งความดำเนินคดีเมื่อวานนี้ก็ตำรวจเขาก็ชวนไปด้วย
เรื่องนี้ ไม่จบหรอกครับ มันคาใจประชาชน
คนที่เขาติดคุกติดตารางเพราะไปบุกลุกป่าเล็กน้อย
ไปถางทางทำตีนปอเหตุขายทำโน่นทำนี่ขาย
ติดคุกติดตารางกันมาเยอะแยะนี่โจงแจ้งโจงครึ่มอย่างนี้
ทำอะไรไม่ได้ มันเป็นไปได้ยังไงประเทศไทย
ก็เป็นคำถามมานานนะฮะถ้าชาวบ้านทำเนี่ยโอ้โหโดนแน่อะไรอย่างนี้นะฮะ ครับ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ